ห้า ธันวามหาสดุดี
พระราชดำรัสโคมสัจจา
ส่องมันคาสว่างคามมวามวิถี
ทั่วสากลยนต์พระเกียรติพระจักรี
สดุดีมหาราชแห่งชาติไทย
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ

คณะผู้บริหารและพนักงานในเครือไทยรัฐ
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหา
ที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ

ศึกสุดที่รักครับ
อธิบายก่อนว่าเราเนี่ยเป็นรายการของ

ซึ่งมีเงินรางวัลเดิมพันถึงหนึ่งล้านบาทครับ
มาพบแล้วผมบอกไปแล้วว่าวันนี้เนี่ยนะครับ
คู่สามีภรรยาคู่แรกของเราเนี่ย
เป็นถึงร็อกสตาร์ของเมืองไทยระดับท็อปเลยทีเดียวนะครับ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณแมวจิรศักดิ์และภรรยาครับ
แมวจิรศักดิ์ปานพุ่มร็อกเกอร์หนุ่มมาดเข้ม
ที่ครบเครื่องด้วยความสามารถด้านดนตรี
ส่วนเรื่องหัวใจก็มีคุณแหนวอาจารี
ภรรยาคนสวยแสนดีเป็นคนดูแล
ความรักเกิดจากความเป็นเพื่อนที่คอยให้คำปรึกษา
และคอยอยู่เคียงข้างเป็นที่พึ่งทางใจจนกลายเป็นความรัก
เปลี่ยนจากเพื่อนเลื่อนสถานะมาเป็นคนรู้ใจ
ผมมีความรักเป็นอาวุธครับเพราะว่าเรารักกันเรารู้ใจกันนะครับ
ผมชนะคู่ต่อสู้ได้อยู่แล้วสบาย
เพราะว่าเรารู้ใจกันและเราอยู่ด้วยกันมานาน
ศึกครั้งนี้จึงไม่ใช่เรื่องยากสู้สุดตัวค่ะ
และสุดท้ายก็กลายมาเป็นคู่ชีวิต
นี่แหละครับคู่รักคู่ที่หนึ่งที่จะมาเข้าร่วมศึกพิสูจน์รักในวันนี้

ผมขอต้อนรับเข้าสู่ศึกสุดที่รักครับ
ผมรู้ว่าคุณรักกันแล้วคุณเป็นชาวร็อก
แคตาล็อกเลยอะฮะแคตาล็อกเลยนะ
เมื่อกี้ผมเห็นลูกชายคุณก็ใส่เหมือนกันเสื้อเหมือนกันด้วย

ขอให้วันนี้ชนะเพราะว่าอีกคู่หนึ่งมาเนี่ย
คู่สามีภรรยาอีกคู่หนึ่งเป็นถึง
เรียกได้ว่าพระเอกร้อยล้าน

เขาสามารถคว้าเงินหนึ่งล้านบาทได้ง่าย
ขอเสียงปรบมือต้อนรับอีกคู่หนึ่งนะครับ
คุณเมฆวินัยไกรบุตรและภรรยา

ฉายาพระเอกร้อยล้านคนแรกของเมืองไทย
ควงคู่มากับคุณเอ๋ออนชัญญา
ภรรยาสาวหมวย สวยเผ็ดดุ

ได้ยินแต่เสียงและตัวอักษรไม่เคยเห็นหน้า
คุยกันไปแชทกันมาชักโดนใจ
ฝ่ายชายจึงไม่รอช้าบุกมาเจอถึงที่

แน่นกระชับเข้าใจกัน

นี่แหละครับคู่รักคู่ที่สอง

สวัสดีครับสวัสดีครับผม
โอ้โหยังหล่อเหมือนเดิมนะคุณเมฆนะ
เชิญครับคุณแมวครับเรามาอยู่ตรงนี้ใกล้กันครับ
เราสามคนยืนอยู่ตรงนี้แล้วนะฮะ
ผมอยากรู้ว่าอย่างพี่แมวเนี่ย
เวลาอยู่บ้านนี่เขาขาร็อกไหม
เขาร้องเพลงให้คุณเขาอะไรต่ออะไรไหมฮะ

เป็นแมวแมวเปอร์เซียหรือแมวอะไรผมว่า

ไม่มีแบบขาร็อกอะไรอย่างนี้เลย

เขาไม่ไม่มีการหือเลยเหรอ ผม

แต่ว่าคุณมีเขี้ยวเล็บนะเพราะคุณชื่อแมว
ได้อยู่พอสมควรนะฮะ

ร่อยกว่าผู้หญิงทุกคนบนโลกนี้

ย

โอ้แล้วคุณประทับใจอะไรในตัวพี่แมว

แล้วก็เขาเป็นคนเสมอต้นเสมอปลายค่ะ

คนนี้เป็นยังไงตั้งแต่ต้นเข้าวงการมา

เอ่อไม่ดุนะไม่ดุนะ

แต่เรื่องราวที่ผมเข้าใจมาของคุณนี้

พอแอปแล้วเวลาไปนอกจอบางวันมันไปหลุด

วันนี้เราจะมาทดสอบกันนะครับว่าทั้งคู่เนี่ย

ใส่ใจกันมากน้อยแค่ไหนนะครับ
เราจะไปที่ศึกลิ้นกับฟัน

กติกาศึกลิ้นกับฟันสองคู่รักที่ร่วมรับคำท้าจะผ่านบทพิสูจน์กับสามคำถามทายใจที่ต้องถูกต้องและตรงกันคู่รัก
คู่ใดใส่ใจและรู้ใจกันมากกว่าก็รับหัวใจ
สมไปเลยหนึ่งหัวใจ และแน่นอนนะครับวันนี้นะครับคุณแมวก็ตัดสินใจว่าจะให้คนที่รู้เรื่องราวดีที่สุดนะครับ
เป็นคนที่จะยกป้ายให้นะฮะ แม่ศึกสุดที่รักวันนี้คึกคักเป็นพิเศษ เพราะแขกรับเชิญทั้ง
กันมาทั้งครอบครัว นะครับเรื่องราวตรงนี้นะครับ

เดี๋ยวมาดูกันว่าคุณจะตอบได้หรือไม่ได้นะครับ

ระหว่าง ปูผัดผงกะหรี่ กับ ข้อสองปลาสลิดทอด
คุณคิดว่าสุดที่รักของคุณจะเลือกอะไร
และคำถามมันเกี่ยวข้องอะไรกับชีวิตของคุณ
คำถามน่าจะเกี่ยวกับอาหารจานโปรด

ในมื้อแรกที่เดทกันมีอะไรบ้าง

อาหารที่คุณแหนวชอบ

มันน่าจะเกี่ยวกับว่า เดทครั้งแรกเรา สั่งอะไรกัน

คืออาหารจานโปรดของคุณแหนว คุณแหนว อ๋อ

ดังนั้นคุณมีอยู่ในใจแล้วว่าจะตอบข้อไหน
หนึ่งกับสองนี่คุณมีมีอยู่ในใจไหม

คุณเคยให้คำตอบกับเราไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะ

แต่ที่แน่ๆเอาป้ายคำตอบคืนมาจากน้องแจสเปอร์ให้ได้ก่อนเถอะครับคุณแมว

โอ้ยแย่แล้วแย่แล้ว

เฉลยก่อนว่าวันที่คุณแมวคุกเข่าขอแต่งงาน
คุณกำลังทำกับข้าวเมนูอะไรอยู่

ขนาดผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องผมยังขนลุกเลย

แล้วก็คือเมนูอื่นเดี๋ยวจำไม่ได้แล้ว
แต่ว่ารู้ว่าเพิ่งทำปลาสลิดทอดเสร็จ

หันเรามานี่ปลาทอดเต็มไปหมดแล้ว กำลังถึง

แล้วมันหอมมากด้วยนะปลาสลิดทอดนะ

แต่งงานกับพี่แมว แล้ว

เออแล้วตอนนั้นก็มาขอแต่งงาน

ทำไมคุณถึงได้ขอในครัวคือกลัวอะไรยังไง
ถึงได้แบบว่าไปถึงตรงนั้นไม่คิดว่าจะลื่นกระเบื้องกระเบื้องในครัวอะไรเลยเหรอ
หรือว่าภาพในฝันของคุณคือแบบ
แหมผมเนี่ยจะสร้างบรรยากาศขอแต่งงานในครัว
พร้อมกับปลาสลิดวางแผนไว้ป่ะหรือยังไงครับ
คือในใจคิดไว้ว่าต้องรีบ
ขอรีบขอเพราะว่าเขาเขาเพิ่งมาบ้านเพิ่งมาบ้านแล้วกิจกรรมแรกที่เขาทำก็คือเขามาทำกับข้าว
แล้วแล้วเดี๋ยวมันจะเย็นมากแล้วเดี๋ยวนั่งคุยแป๊บเดี๋ยวเดี๋ยวรีบกลับ

เราก็เลยคิดว่าถือโอกาสตอนอยู่ในครัวนี่แหละ

กะว่าจะปิดประตูตีปลาสลิดเลย
สิบประตู ใช่

ตรงนั้นปฏิเสธก็ไม่ได้มือถือปลาสลิดอยู่ด้วย
มาถึงก็คุกเข่าเลยนี่

โอ้โหมันช่างหวานโรแมนติกจริง

แล้วก็มีเมนูปูผัดผงกะหรี่อยู่ใช่ไหม

นั่นไงทำให้เขาสับสนเห็นไหมบอกแล้ว

ในข้อแรกร็อกเกอร์หนุ่มมาดเข้มก็ตอบผิดไป

อีกคู่หนึ่งจะทำคะแนนนำไปก่อนได้หรือไม่

ว่าระหว่างข้อหนึ่งผมกับข้อสองคุณครับ
คุณคิดว่าสุดที่รักของคุณนั้นจะเลือกอะไร

นี่มันคำถามอะไรครับเนี่ย

เล่นเอาคุณเมฆถึงกับอึ้งไปเลยครับ

ผมกำลังก็คิดว่าคุณจะแปลความหมายของ
คำว่าผมกับคุณที่ผมใช้กับแฟนผม

มันไม่เกี่ยวมันเกี่ยวต้องมันต้องเกี่ยวข้องกับชีวิตของคุณ

แต่ถ้าเป็นชีวิตผมเนี่ยก็คือต้องผม

คุณงงไหม

เพราะว่าผมกับผมกับแฟนผมเนี่ยเริ่มต้นจากผม

ผมจะบอกให้ว่ามันถามว่าอะไร
อะไรคือสาเหตุที่ทำให้คุณรู้จักกัน

มันมาจากผม ผม

ตอนที่เจอกันเรื่องผมมันเป็นยังไงคุณเอ๋

คุณเอ๋คือเขาเขาคุยกับคุณเรื่องผมยังไง
คือเมื่อก่อนไอ้ทำสถาบันเกี่ยวกับเส้นผม

ใช่พี่เมฆก็ติดต่อมาทางเว็บไซต์

แล้วก็คุยกันเรื่องเส้นผมของเขา

ปรึกษาเดี๋ยวก็ปรึกษาว่าตอนนี้ผมล่วงแล้ว
ตอนนี้ทำไมแบบรู้สึกเหมือนจะเสื่อมอะไรอย่างนี้
คือคุยแบบเนี้ยคุยเหมือนเป็นเพื่อนกัน คุยเหมือนคุยเหมือนเป็นเพื่อนแล้วก็แบบเอ่อพอวันหนึ่ง อ่า
เราอย่างเดียวเราจะไม่ออกไปข้างนอกไม่เจอข้างนอก เพราะเราฟังจากน้ำเสียงแล้วไม่น่าไว้ใจครับ

คุณเอ๋รู้ไหมว่านี่คือวินัยไกรบุตร พระเอกร้อยล้าน ดูไม่ออกเลย นึกว่าจะมาปล้นร้าน ไม่รู้ ไม่รู้ค่ะ ไม่รู้
แล้วคุณเจอเขาครั้งแรกเป็นไงบ้างเขาเป็นสาวหมวยแบบนี้
ธรรมดาก็คือแบบว่าเป็นหมวยธรรมดาซึ่งแบบสไตล์ที่แบบว่าเราชอบหมวยอยู่แล้ว
ขาวๆอวบๆเราชอบอยู่แล้วแต่เป็นแต่ธรรมดา ธรรมดา มันเยอะ มันเยอะมาก ตกลงใครจะติดใครเนี่ย
สร้างความประทับใจ มันคือช่วงโปรโมชั่น คุณไม่มีเลยเหรอโปรโมชั่น
ผมไม่ทำผมคิดสวนทางกับคนอื่น ผมคิดว่า ไอ้สิ่งที่คุณทำกันอยู่เนี่ย นี่ไง คุณก็เลยมีเสน่ห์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

หากสุดที่รักของคุณจะต้องสลับร่างเป็นผู้หญิง
คิดว่าสุดที่รักของคุณจะเลือกเป็นหญิงประเภทไหน
ระหว่างข้อหนึ่งนางฟ้าแอ๊บแบ๊ว
กับข้อสองเสือสาวสุดเซ็กซี่
ดังนั้นคุณมีคำตอบอยู่แล้วนะครับคุณสองคนเหมือนกันนะครับ
คอยดูว่าคำตอบจะเป็นยังไงเรามามาดูคู่นี้ก่อนนะครับ
นางฟ้าแอปแบ๊วกดหนึ่ง
เสือสาวสุดเซ็กซี่สุดเซ็กซี่กดสอง

ยกครับโอเคเหมือนกันนะฮะ
ฝั่งนี้บ้างครับเตรียมตัวนะครับยกพร้อมกัน

แอ๊บแบ๊วเนี่ยมันทำหน้ายากเหมือนกันนะ แบบ แอ๊บแบ๊ว

แล้วนี่เป็นรายการแรกนะฮะที่ผมต้องทำแบบนี้

พี่แมวทำเถอะที่ไปคุกเข่าในครัวเนี่ยก็มันก็จบแล้วล่ะ
ให้ปลาสลิดเป็นพยานผู้หญิงของข้า
คือถ้าแอ๊บแบ๊วผมทำหน้าไม่ถูกอะเวลาเขาถ่ายรูปที่ทำปากแบบ
ทำปากจู่ๆทำไม่เป็น ไม่ได้แต่เซ็กซี่นี่เราทำได้

แมนๆอย่างนี้ก็เซ็กซี่ได้เหมือนกันนะครับเนี่ย

มาทางนี้สิ คุณคือเสือสาวสุดเซ็กซี่เหมือนกัน ทำไมอะคุณอยู่บ้านแก้ผ้าหน้ากระจกตลอดเหรอ ครับ ครับ อ้าวเฮ้ยคุณไม่ทำเหรอ ผมทำแต่กระจกผมแตกไปหมดแล้วลองมาสี่ห้าบานมันรับไม่ได้ว่ะมันก็เลยแตกหมดแล้วยังไม่ได้ซื้อใหม่เลยเนี่ยเรามาดู
นะครับว่าถ้าเกิดทั้งสองเนี่ยเป็นเสือสาวสุดเซ็กซี่หน้าตาของพวกเขาจะเป็นอย่างไร
นี่นะฮะคือภาพของพี่แมวที่เป็นสาวเสือสาวสุดเซ็กซี่
นะฮะถ้าพี่แมวเป็นสาวเซ็กซี่จะเป็นอย่างประมาณนี้
แต่ถ้าเกิดพี่แมวเป็นนางฟ้าแอปแบล จะเป็นอย่างนี้ จะเป็นไง นะฮะ อันต่อไปนี่ถ้าเกิด ดูน่ารักนะ
ครับคุณเมฆชนะไปหนึ่งหัวใจ
ยังไม่หมดครับความสนุกของเรานะครับ
เดี๋ยวเรากลับมาสนุกกันต่อในช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ